มาอัปเดตเทรนด์ใหม่ล่าสุดนะคะ

แถมเขานะคะยังได้นำแบรนด์ของคนไทย

มา collab กับดีไซเนอร์ชื่อดังค่ะ
ของไทยๆแบบนี้จะเก๋ได้แค่ไหนนะคะ

สำหรับใครนะคะที่ชอบของเก๋ๆนี่นะคะ

ไม่เกินวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน

ที่ชั้น G สยามเซ็นเตอร์ค่ะ
ที่นี่นะคะเขารวบรวม item นะคะ

ยังเพิ่มความพิเศษลงไปอีกค่ะ

ที่แบบเป็นระดับตำนานเลยนะคะ
แบรนด์มา collab กับดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะ

ได้เป็นไอเทมสุดชิคนี้ขึ้นมาเลย

คิดว่าหลาย ๆ คนต้องเคยเห็นนะ เอาจริง ๆ
ยาอมตราตะขาบห้าตัวค่ะ

แต่นี่คือลายเสื้อเชิ้ตนี่ตะขาบน่าจะเกินห้าตัวไปแล้วนะคะ
คือใส่แล้วชุ่มคอไม่ต้องกินเลย

หมวกคือแบบตอนนี้เขากำลังฮิตหมวกอะไรอย่างนี้อยู่นะ
เพราะว่ามันก็มีทั้งความญี่ปุ่น ความแบบ street
สำหรับดีไซเนอร์ที่ช่วยออกแบบนะคะ
แน่นอนว่าเราต้องรับประกันความเท่ความชิคแน่นอนเลยนะ
คะ เพราะว่าใส่ไปเนี่ยคือยังไงก็เท่อะ
ผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้
ยังไม่พอนะคะ อีก item หนึ่งเลยค่ะ

เพราะว่านี่เป็นแป้งตรางู
คือดูเป็นน่ารักเป็นหวานๆใสๆแบบดูวัยรุ่นขึ้นมาเลยอะ
นี่ค่ะ น่ารักไหมคะ
และนอกจากกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็ยังมีกระเป๋าไนล่อนด้วยนะคะ
ที่คุณสปันเป็นคนออกแบบค่ะ
จ่ายตลาดไปซูเปอร์ไปอะไรดูเก๋แล้วนะคะ
ยังเป็นคนดีอีกด้วยเพราะว่ามีส่วนช่วยในการลดโลกร้อนค่ะ
ถือไปได้ช็อปทุกที่เลยไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกเลยนะคะ
เชื่อนี่ เก๋ไม่พอเป็นคนดีด้วย
ค่ะ นอกจาก สอง แบรนด์นี้ที่เราเห็นแล้วนะคะ
ยังมีอีกหลายๆอย่างเลยนะคะที่น่ารักที่สกายอยากให้ทุกคนดูด้วยนะคะ
เดี๋ยวสกายอะจะพาไปดูกันค่ะ
เพื่อเศรษฐี
ใส่แล้วก็จะทั้งเฮงทั้งรวย ปังปังปังค่ะแน่นอน
วันนี้ควรใส่สีนี้วันนี้ควรใส่สีอะไร
อยากเปลี่ยนสีให้ตรงตามวันนะคะ เขามีอันนี้ให้ด้วยอะ
เปลี่ยนแบบอย่างเงี้ยมันดึงออกได้อะค่ะ เราเปลี่ยนตามวันได้เลย

โอ้โห โชคดี
มอบให้ใครคนนั้นก็จะโชคดี

โอ้โหโชคดี
ได้ข่าวว่าทีมงานมีอะไรมาเซอร์ไพรส์กายเหรอคะ?
จะมาท้าทาย skill การช็อปเหรอคะว่ามาเลยค่ะ
ภารกิจคือให้จัด สาม เซตของขวัญสุดบรรเจิดให้กับ สาม คนรักภายใน สาม นาที

ไป

ต่อไปของญาติผู้ใหญ่ค่ะ

ต่อไปของเพื่อนต่างชาติ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าสกายได้อะไรมาบ้าง

อันแรกเลยนะคะก็คือสำหรับคนรักนะคะ
สกายก็เลือกตอนแรกเลือกเคสก่อนเพราะว่ามันน่ารักดีอะ
แล้วแบบมองแล้วมันน่ากิน
อันที่สองนะคะก็เป็นเสื้อเชิ้ตลายตะขาบ

คือสกายชอบลายที่เขาสกรีนมาก ๆ เลยนะคะ
กับสีเสื้อเนี่ยมันทำให้ดูแบบวินเทจแล้วก็เท่ไปในตัวด้วยอะ
ต่อไปนะคะก็เป็นของสำหรับผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ
กับนี่ถุงผ้าไนลอนนะคะ
เอาไว้ให้เขาไปจ่ายตลาดกันก็รับรองว่า ใส่ของได้เยอะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือยาดมค่ะ

แล้วก็ได้กลิ่นหอมสดชื่นไปด้วยน่าจะมีความสุขนะคะ โอเคค่ะ
ต่อไปนะคะสำหรับเพื่อนต่างชาตินะคะ
คืออะไรที่เป็นไทยแล้วเขาได้มาท่องเที่ยวเขาก็อยากได้กลับไปนะคะ
อันแรกเลยนี่เท่มากเลยนะคะ หมวกไม้ขีดไฟค่ะ
และต่อไปผงตะขาบห้าตัวด้วยค่ะ
ถุงโชคดี เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
ให้เขาเดินทางปลอดภัยแล้วก็โชคดีค่ะ

มีสิบให้สิบมีร้อยให้ร้อยเลยนะคะ
สำหรับสินค้าไทยไอเดียเก๋ๆแบบนี้เนี่ย
สำหรับใครนะคะกำลังจะหาของฝากเนี่ย
ไม่ว่าจะให้เพื่อนหรือว่าให้ตัวเองนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ

และตอนนี้
ขอเวลาไปช็อปก่อนนะคะ ของตัวเองยังไม่ได้เลย